เพื่อนบ้านเขาหวังดีไปเก็บเห็ดมาจากป่า
แบ่งให้เพื่อนบ้านทานกันเป็นอดีตครู
ทานไปปรากฏว่าเป็นเห็ดพิษนะฮะ

ก็นำศพไปตั้งไว้ที่ตำบลดอกไม้อำเภอสุวรรณภูมิ

ก็คือศพของนางมัชชาจันศรีอายุหกสิบแปดปีเป็นอดีตข้าราชการครูโรงเรียนบ้านดอกไม้ครับ
ลูกสาวชื่อว่านางสาวปนัดดาเขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุพ่อกับแม่ไปเยี่ยมญาติที่หมู่บ้านเปลือใหญ่
ตำบลช้างเผือกเป็นพื้นที่ติดกับป่าเป็นป่าดงแล้วก็มีเห็ดจำนวนมากเลย
พอเห็นเห็ดนะย่าเขาเก็บมาเยอะมากก็อยากกินสิครับคุณแม่ก็เลยขอเขากลับบ้านมาทำอาหารกินกัน
ตกเย็นวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมที่ผ่านมาตั้งวงกินข้าวกันสามคนมีพ่อมีแม่แล้วก็มีสามีของเธอ
หลังทุกคนกินแกงเห็ดไปรุ่งเช้าพ่อกับแม่แล้วก็สามีท้องร่วงอย่างหนักก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ส่วนสามีอาการไม่ค่อยหนักคุณหมอก็ฉีดยาให้น้ำเกลืออันนี้ปลอดภัยกลับบ้านได้
แต่ครับแม่ของเธออาการหนักหนักขึ้นหนักขึ้นจนสุดท้ายเสียชีวิต
เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์เลยครับใครที่ชอบกินเห็ดถ้าเกิดไม่มั่นใจ
ไม่รู้ว่าเป็นเห็ดอะไรไม่ควรนำมาทำอาหารกินเพราะอาจจะเป็นเห็ดพิษได้
ควรจะเลือกกินเห็ดที่ปลูกเองหรือมั่นใจว่าไม่ใช่เห็ดพิษที่เราเห็นตามท้องตลาดทั่วไป
ใช่ค่ะระมัดระวังกันด้วยนะคะ